วันนี้สารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยให้ยุบพักอนาคตใหม่
ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพักคนละสิบปีนะครับ
กรณีพักอนาคตใหม่กู้เงินจากหัวหน้าพักหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท

สั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง การที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพรรคผู้ถูกร้อง ให้เงินกู้แก่ผู้ถูกร้อง เป็นการบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
และการที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคผู้ถูกร้องให้ผู้ถูกร้องได้กู้ยืมเงินเป็นจำนวนมาก
กรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องควรจะรู้ว่าการเป็นหนี้จำนวนมากต่อบุคคลใดย่อมจะก่อให้เกิดการครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลที่เป็นเจ้าหนี้สามารถอาศัยอำนาจแห่งมูลหนี้
ที่จะเรียกให้ผู้ถูกร้องชำระหนี้หรืองดเว้นการอันใดอันหนึ่ง ตามสัญญาก็ได้
ทั้งจะก่อให้เกิดความได้เปรียบทางการเงินมาเป็นผู้บงการพรรคแต่เพียงผู้เดียวหรือกลุ่มเดียว
อันส่งผลให้พรรคการเมืองเป็นธุรกิจการเมือง เมื่อการรับบริจาคดังกล่าวต้องห้ามตามมาตรา หกสิบหก
จึงเป็นการรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นโดยรู้หรือควรจะรู้ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบส
กรณีจึงมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ผู้ถูกร้องกระทำการฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบส
อันเป็นเหตุให้สั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง ตามพระราชประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง ประกอบมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง
ถือเป็นอีกหนึ่งพักการเมืองที่ต้องพบจุดจบจากคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญให้ยุบพัก
และตัดสิทธิกรรมการบริหารพักเดิมทั้ง สิบหก คนเป็นเวลา สิบ ปี หลังก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ได้เพียง หนึ่ง ปี สี่ เดือน สิบแปด วัน
ทำให้สสที่เหลืออีก หกสิบห้า คนต้องหาพรรคสังกัดใหม่ภายใน หกสิบ วันนับจากนี้
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตรองประธานบริหารบริษัทไทยสมิตและนายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมคณะผู้ร่วมจัดตั้งพรรคกว่า ยี่สิบ คน ยื่นจดแจ้งชื่อพรรคอนาคตใหม่ ได้รับการรับรองจากกกต.ให้มีสถานะเป็นพรรคการเมือง
ทางการเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถือเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่ไฟแรงที่ได้รับความนิยมจากเยาวชนและกลุ่มคนรุ่นใหม่
ประกาศจุดยืนคัดค้านการสืบทอดอำนาจของคอสชและกองทัพ
ได้รับเลือกตั้งครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน
มาเป็นพักอันดับที่สามรองจากพักพลังประชารัฐและพักเพื่อไทย
มีสอสอเข้าสภาทั้งสิ้นแปดสิบเอ็ดคนก่อนเหลือเจ็ดสิบหกคน
ขณะที่นายธนทรในฐานะหัวหน้าพรรคไม่มีโอกาสเข้าไปนั่งทำงานในสภาผู้แทนราษฎร
หลังถูกสารรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นสภาพความเป็นสสกรณีถือหุ้นสื่อในบริษัทวิลักษ์มีเดีย
แม้ล่าสุดจะสามารถรอดพ้นคดีอิลลูมินาติ ไม่เข้าข่ายกระทำการล้มล้างการปกครองมาได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
แต่เพียงหนึ่งเดือนก็ต้องปิดฉากพักส้มหวานซึ่งแก่นำประกาศชัดว่านี่ไม่ใช่จุดจบ
แต่เป็นจุดเริ่มต้นการต่อสู้ของประชาชนเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน